เดี๋ยวจะคิดว่าเป็นคดีชิงทองที่ลบบุรี

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
เพราะว่ามีโจรเข้าไปชิงทองแล้วก็งัดเซฟในร้านทอง
ได้ทองไปน้ำหนักกว่าร้อยบาทมูลค่ากว่าสองล้านบาทนะครับ
ก็คราวนี้ตำรวจสามารถที่จะจับโจรรายนี้ได้แล้วนะครับ
จากกรณีที่มีคนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปงัดตู้เซฟ
ภายในร้านทองห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลของตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมในช่วงเช้ามืด
และคนร้ายสามารถกวาดทองรูปภัณฑ์ทั้งสร้อยคอทองคำแหวนทอง
และกำไรข้อมือที่ทางร้านเก็บไว้ในตู้เซฟ
น้ำหนักรวมประมาณหนึ่งร้อยบาทคิดเป็นมูลค่ากว่าสองล้านบาทนะครับ
โดยในวันเกิดเหตุนั้นพฤติกรรมของคนร้ายเป็นแบบนี้ครับคุณ
คือคนร้ายใช้วิธีปีนเข้าทางหลังคาห้าง
จากนั้นใช้ยุทธวิธีเลยนะในการโรยตัวลงมา
โดยกล้องวงจรปิดภายในห้างสามารถบันทึกภาพของคนร้าย
ได้ในช่วงเวลาประมาณตีสามครึ่งซึ่งเป็นชายใส่เสื้อยืดสีขาว
ศีรษะลักษณะเหมือนไอ้โม่งปิดบังใบหน้าไว้
หลังจากเกิดเหตุนะครับตำรวจได้ปูพรม
ตามล่านานเกือบสามสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคม
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้าย
คือนายประวิทย์ชัยคีนีอายุ ยี่สิบสอง ปีได้
บนถนนสายบุรีรำนางรองตำบลบ้านบัว

ขณะกำลังขับรถยนต์จะหลบหนีออกนอกพื้นที่ครับ
จากการตรวจค้นภายในรถก็พบของกลางทองคำรูปภัณฑ์
ขโมยมาจากร้านทองจำนวนหนึ่ง
อาวุธปืนสองกระบอกแล้วก็มียาบ้าจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
โดยผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นบุคคลในภาพวงจรปิด
ที่ก่อเหตุงัดตู้เซฟร้านทองในห้างดังกล่าวจริง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายประวิทย์ไปสอบสวน
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำ
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีบุคคลอื่นหรือคนในเกี่ยวข้อง

คือมันไม่ได้ชิงทองตามตู้ทองเหมือนเหตุชิงทองทั่วไป
แต่คราวนี้เป็นการไปเปิดตู้เซฟที่เก็บทอง

ใช่ฮะตำรวจตั้งข้อสงสัยไว้ว่าคนร้ายรู้รหัสได้ยังไง
หรือจะมีคนในบอกเรื่องของรหัสตู้เซฟ
ทำให้สามารถที่จะขโมยไปได้ทองน้ำหนักรวมกว่าร้อยบาท
ตอนนี้มีการเตรียมขยายผลการจับกลุ่มต่อ
แล้วก็ช่วงบ่ายสองตำรวจได้มีการสอบสวนสอบสวนกันเข้มอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะมีการแถลงนะฮะว่าคนร้ายรู้รหัสตู้เซฟได้อย่างไรนะครับ